เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เป็นโรงเรียนดังในเมืองลบบุรีนะฮะ
แล้วก่อนจะเกิดไฟไหม้อาคารแห่งนี้มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นคุณขวัญคุณผู้ชม
มีคนได้ยินเสียงดังออกมาจากอาคารห้องประชาสัมพันธ์ซึ่งไม่มีใครอยู่เลย
เป็นเสียงลอยตามลมมาและหลังจากนั้นเกิดไฟไหม้

เป็นสัญญาณหลอนก่อนไฟไหม้หรือเปล่า
เหรอ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โหรถน้ำต้องมาแล้วครับเนี่ย
เสียงหวอเปิดดังมาเลยรถน้ำต้องมากันแล้ว

อยู่ในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
เป็นโรงเรียนมีชื่อเสียงเป็นโรงเรียนดังของลบบุรี

โอ้โหดิฉันกลัวมันลุกลามไปทั้งอาคารทั้งหมดนะสิ
ชิ้นส่วนเริ่มตกลงมาร่วงลงมาแล้ว

ไฟเริ่มลดแต่ควันยังเยอะอยู่นะฮะ
จากภาพเหตุการณ์ที่เห็นไฟลุกท่วมตรงนี้แล้ว
มีคลิปที่เด็กเขาไปถ่ายเอาไว้ได้
เด็กนักเรียนถ่ายคลิปได้จุดต้นเพลิง

แล้วก็จะเป็นห้องประชาสัมพันธ์ด้วย

คุณเห็นไฟตรงนี้ไหม

นี่ครับคือไฟมันมาทุกทิศทุกทางเลย

ไม่ให้ไฟมันลุกลามไปยังจุด อื่นๆนี่ นะครับความยากลำบากของเหตุการณ์นี้เพราะว่าไฟมันลุกท่วมไปหมดเลยครับเกือบคุมไม่อยู่นะอาคารนี้คืออาคารสี่หรือตึกสี่มีความสูงสามชั้นตั้งอยู่ที่โรงเรียน ค่ะ อา
พิบูลวิทยาลัยในตัวเมืองลบบุรีครับ
เย็นเมื่อวานนี้เกิดไฟไหม้

ใช้รถน้ำมาควบคุมไฟประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับ
แล้วจริงทางโรงเรียนตระเตรียมสถานที่
เพื่อที่วันนี้จะจัดงานวันสถาปนา
ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีของโรงเรียนนะฮะแต่มาเกิดไฟไหม้ซะก่อนช่วงเย็นเมื่อวานรปภ.บอกว่าก่อนจะมี
ไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ย จู่ๆได้ยินเสียงเป็นเหมือนเสียงตามสาย
ที่ลอยออกมาจากห้องประชาสัมพันธ์
เพราะว่าจุดต้นเพลิงคือห้องประชาสัมพันธ์

มันเป็นเสียงส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
บางคนก็มองไปในเรื่องเกี่ยวกับความหลอนขนลุกอาถรรพ์อะไรไหม
แต่เอาล่ะครับต้นสายปลายเหตุต้องตรวจสอบครับว่า

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ

ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีของโรงเรียนตามกำหนดเดิม
แต่ว่ามาใช้อาคารเจ้าพระยาวิชัยเยนนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น
แต่ว่าจุดที่เกิดไฟไหม้ก็มีการควบคุมพื้นที่เอาไว้แล้ว
นี่บรรยากาศการจัดงานวันนี้นะฮะ
ก็มีพิธีทุกอย่างดำเนินการไปตามปกติ
ได้เจอท่านผอโรงเรียนด้วยครับบอกว่า
จุดต้นเพลิงก็มาจากห้องประชาสัมพันธ์

และตรงนั้นจะมีเอกสารมีตู้มีเครื่องเสียง

แต่ว่าโชคดีควบคุมสถานการณ์ได้ทัน
แล้วก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ฮะ

นั่นก็คือถังดับเพลิง มาดับเพลิงชั่วคราวปรากฏว่ามันเข้าห้อง มันไฟมันลุกในห้องจึงไม่สามารถดับนอกห้องได้ นะครับแล้วก็ทุบกระจกเข้าไป
ปรากฏว่าพอทุบกระจกเข้าไปเนี่ยเอาไม่ไหวแล้ว

ควันมันทะลักออกมาแล้วไฟก็เริ่มลุก
เหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้

ส่วนวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
และพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
เดี๋ยวจะสรุปสาเหตุและความเสียหายสำรวจตัวเลขทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับใดนะฮะ
โชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ใช่ค่ะ